คุณผู้ชมต้องเตือนกันหน่อยถนนเกษตรนวมินทร์

มีคนดักปลาอิดตัวหนอนครับ
คุณแม่ท่านนี้เนี่ยเพิ่งไปรับลูกกลับมาเห็นจะเลยอะ
วันนี้เรียนวิชาอะไรเนี่ยไปทำการบ้านวิชานั้น โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย

ดีว่าเข้าใต้ ท้องรถไปคุณผู้ชมโอ้ โอ้

กำลังคุยกับลูกอยู่เลยวันนี้เรียนวิชาอะไร

นั่นน่ะ ปลาลงพื้นถนนไปครับ

คือยังมองไม่ชัดมากนักทีแรกว่า
ถ้าเป็นผู้หญิงเนี่ยจะอายุประมาณเท่าไหร่
แต่ว่าเจ้าของกล้องหน้ารถเขายืนยันว่า

ตรงนี้คือเส้นเกษตรนวมินช่วงข้ามสะพาน

เมื่อสี่กรกฎาคมที่ผ่านมาครับ
รถของคุณแม่ท่านนี้เพิ่งรับลูกกลับจากโรงเรียน

ดีว่าตอนนั้นขับช้าเลยเห็นเหตุการณ์ทั้งหมดชัดเลยว่าคนปาเป็นผู้หญิงรุ่นป้ายืนอยู่ทางเดิน
ทางเดินคนข้ามสะพานแต่ไม่แน่ใจว่า เขาจงใจปารถเธอหรือเปล่า
จงใจจะปลาใส่มอเตอร์ไซคันนี้คันหน้ารถของเธอ
เพราะว่าก้อนอิดเนี่ยมันตกลงพื้นซะก่อนแล้วมาโดนใต้ท้องรถเธอ
โอ้ดีถ้าไม่เข้ากระจกหน้ารถเข้าไปเนี่ยอาจจะเกิดความสูญเสียได้ครับ
มีชาวเน็ตมาให้ข้อมูลคือชาวเน็ตน่าจะอยู่แถวนั้นเหมือนกัน

ให้เบาะแสว่า แถวนั้นเนี่ยจะมีผู้หญิงสติไม่ดีเดินไปเดินมา
แต่ไม่แน่ใจนะว่าใช่คนเดียวกันหรือเปล่า
บางคนบอกว่าเคยเห็นคุณป้าท่านนี้อยู่ใต้สะพานบ่อยค่ะ
เหมือนแกจะชอบพูดคนเดียว เดี๋ยวต้องรอให้ตำรวจไปตรวจสอบครับ อืม
เพราะถือว่าอันตรายกับคนแถวนั้นโดยเฉพาะคนขับรถนี่แหละฮะ ครับ